สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทียี่สิบเจ็ดนาทีนะครับเรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับเช้าวันนี้เริ่มต้นมากับการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศที่หลายๆพื้นที่นะครับเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวมีหมอกเกิดขึ้นนะครับบางจุดบางพื้นที่นั้นเริ่มมีฝนโปรยปลายเกิดขึ้นแล้ววันนี้ในแต่ละภาคเป็นอย่างไรบ้างเริ่มต้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกันนะครับเริ่มต้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือก่อนครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ย
ภาพรวมแล้วยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวๆเย็นๆในตอนเช้ารวมไปถึงมีหมอกเกิดขึ้นด้วยนะครับจากการตรวจสอบอุณหภูมิเนี่ยนะครับพบว่าในวันนี้เองครับอุณหภูมิค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานครับสูงขึ้นในหลายพื้นที่เลยทีเดียวต่ำสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่สิบสององศาเซลเซียสครับในขณะที่สูงสุดครับอยู่ที่ประมาณสามสิบสององศาเซลเซียสนะครับ มาที่ภาคอีส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ

เพราะว่ามีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนบางแห่ง
เฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่

สูงสุดวันนี้ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรตั้งแต่สุ
ธานีลงไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ข้ามไปฝั่งอันดามันนะครับมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนบางแห่งเฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่นะครับต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสาม องศาครับสูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ
มาที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

มีกลุ่มฝนเคลื่อนที่จากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ตอนนี้เลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในหลายเขตเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นพระขนงพระเวทสวนหลวงวัฒนา

สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรที่คลองเตย
คาดการณ์ว่าหลังจากนี้จะค่อยลดลงอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้ครับเริ่มมีการกระจายตัวมาถึงเขตห้วยขวางแล้วนะครับ

ตลอดสัปดาห์นี้ ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่
ดังนั้นใครที่จะขับขี่สัญจรโดยเฉพาะในช่วงเช้านั้น
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังตรวจสอบสภาพอากาศ

อุณหภูมิครับตลอดทั้งสัปดาห์จากการคำนวณสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
ขณะที่ต่ำสุดนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
มาดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแต่ละภาคนี้เกิดจากอะไร

สังเกตว่าตอนบนของประเทศนั้นยังคงมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ

เลื่อนที่เป็นทางยาวพาดผ่านในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เมืองไทยของเรานั้นยังคงได้รับอิทธิพล
จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับ
เป็นคลื่นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงอย่างรวดเร็วและรุนแรง

นอกจากนี้เองยังพบว่าถึงแม้ว่าตอนนี้บริเวณความกดอากาศสูงที่ก่อนหน้านี้แผลลงมา
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยตอนนี้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ก็ยังคงปกคลุมบริเวณทางตอนบนอยู่นั่นก็หมายความว่ายังสามารถที่จะเหนียวนำ
ทำให้เกิดความเย็นเกิดขึ้นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับจากการตรวจสอบเช้านี้
จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับพบว่า
ในวันนี้เองบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นนะครับ
เพราะว่ายังถูกปกคลุมไปด้วยพื้นที่สีเขียวในขณะที่พื้นที่สีน้ำเงิน
ก็คือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นวันนี้ค่อนข้างที่จะลางหายไปนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะปกคลุมบริเวณทางตอนบนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ต่ำสุดวันนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดวันนี้คำนวณต่อไปครับช่วงบ่ายสามของวันนี้อุณหภูมิเนี่ยนะครับจะอยู่ที่บริเวณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณทาง
ของประเทศ ถ้าหากเราคำนวณต่อไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับพบว่าอุณหภูมินั้นจะยังทรงๆนะครับ
บริเวณที่มีอากาศหนาวยังคงอยู่จุดเดิมก็คือบริเวณทางตอนบนของจังหวัดแม่ห้องศรแล้วก็เชียงใหม่
แต่ว่าพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะต่ำลงกว่านี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
หลังจากนั้นนะครับอุณหภูมิก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องจนถึงสุดสัปดาห์
มาดูที่ตอนกลางของประเทศบ้างนะครับยังคงได้รับอิทธิพลจากปัจจัยเดิมนะครับ
นั่นก็คือกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ตอนล่างยังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อไป
นี่คือภาพรวมปัจจัยต่างที่ทำให้เกิดฝน
น้อยแค่ไหนจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีจากการคำนวณ
เพราะว่าฝนที่ตกส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในช่วงเช้าไปจนถึง

ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีประปายบ้างในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ใหญ่นั้นจะเน้นทางฝั่งตะวันออกติดติดกับประเทศลาว
ตอนกลางนั้นยังคงมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนในหลายจุดหลายพื้นที่
นี่คือฝนตอนบนนะครับในช่วงเช้าจนถึงช่วงสายนี้มาที่ตอนล่างครับ
ฝนนั้นยังคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทยนะครับ
โดยจากการคาดการณ์เพราะว่ากลุ่มฝนนั้นจะมีการกระจายตัวตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไป
จะเริ่มมาตกในบริเวณฝั่งอ่าวไทยโดยเฉพาะบริเวณตอนล่าง
แถวบริเวณจังหวัดนาราธิวาส
หลังจากนั้นก็จะเน้นตกบริเวณตามแนวชายฝั่งนะครับ
ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันตอนกลาง
ในบริเวณจังหวัดภูเก็ตแล้วก็บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนเบื้องต้น
ดังนั้นช่วงเที่ยงวันนี้สามารถให้จะติดตาม
คาดการณ์สภาพอากาศสภาพฝนที่มีความแม่นยำต่อจากนี้เป็นต้นไปได้นะครับ
ทีนี้ในช่วงนี้เองหลายคนวางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างนะครับ

ใครอยากที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
รวมไปถึงไปสัมผัสประเพณีอันสวยงามครับ
มีหนึ่งประเพณีมาแนะนำก็คือนี่นะครับ
ปีใหม่มงค์นะครับซึ่งจะจัดไปจนถึงวันเสาร์นี้เท่านั้น
สำหรับปีใหม่มงค์เนี่ยนะครับใครที่จะไปครับไปได้จัดที่บริเวณสวนสาธารณะ
เกาะกลางน้ำอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
ความพิเศษของงานนี้ก็คือชาวมงค์จากทุกทั่วสารทิศ
แห่มาร่วมงานกันอย่างคึกคัก
ซึ่งภายในงานจะมีการจำลองวิถีชีวิตของชาวมงค์
การแสดงชุดธิดาดอยการเดินแฟชั่นสาวมงค์
และมีการประกวดสาวสวยธิดาปีใหม่มงค์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยครับ
ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจสามารถที่จะไปเที่ยวงานนี้ได้

และสำหรับใครจะไปคงต้องเตรียมตัวกันหน่อย
เพราะว่าสภาพอากาศอย่างที่บอกไปแล้วแปรปวนเหลือเกิน

อุณหภูมิค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียต
สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ไปจนถึง สามสิบหก องศาเซลเซียต
ระยะนี้ท้องฟ้ายังคงถูกปกกลุ่มไปด้วยกลุ่มก้อนเมฆ
ดังนั้นตลอดทั้งวันอากาศค่อนข้างจะเย็นสบาย
แต่ว่าในช่วงตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไป
ไปจนถึงวันอังคารนั้นท้องฟ้าก็จะเริ่มเปิดโล่งมากยิ่งขึ้น

และที่สำคัญครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนบ้างเล็กน้อยในบางพื้นที่
ดังนั้นใครจะไปคงต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
อุณหภูมิระหว่างวันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้น
ตลอดทั้งวันในวันนี้ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ผ่านแอปพลิเคชันมายไทยรัฐครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ